แต่ว่าบางทีเนี่ยคุณเคยมีความฝันว่าอยากจะทำธุรกิจนั้นธุรกิจนี้
พอเรามีความฝันแล้วเนี่ยเราก็อยากให้คนในครอบครัวเรามาอุดหนุน เหมือน ครับ

เขามีความฝันที่เขาอยากจะให้คุณอาเนี่ยมาช่วยอุดหนุนธุรกิจเขาหน่อยไปดูกันจ้า อ่าว่าถ้าหนูเปิดร้านขายของอาจะอุดหนุนหนูไหม คนแรกหรือเปล่า อุดหนุน คนแรก
ไง ตกใจ เหมือนคุณอาคุณหลานคู่นี้เลย

ดูจังหวะจากคนในคันพูดดิอ่าถ้าหนูเนี่ยนะ หนูนะ

หนูจะเปิดร้านขายโรงศพ
ไม่รู้ว่าคุณอานี่จะต้องสนับสนุนคุณหลานดีไหมเนาะ

ความตายเนี่ยทุกคนหนีไม่พ้น

จำเอาไว้นะคือต้องสั่งเอาไว้ก่อนคือคิดถึงอนาคตไง

เยี่ยมเป็นคนดีมีน้ำใจดีแล้วค่ะคุณชนะ